คุณผู้ชมครับเรามีหนึ่งคลิปให้ดูนะฮะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกผู้
ชายคนหนึ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายในตลาดสดทั้งที่ไม่เคย
รู้จักกันมาก่อนเพียงแค่เห็นหน้าว่าเขาเนี่ยขับวินนะฮะแล้วก็
ถูกทำร้ายทั้งไม้ตะพดแล้วก็ทั้งมีดด้วยไปดูคลิปเลยครับ
นี่ฮะมีทั้งคลิปที่มีคนใช้มือถือถ่ายแล้วก็คลิปจากกล้องวงจรปิดของตลาดเหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่สิบเก้าที่ผ่านมานะในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดแยกสิบสามตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการชายสองคนเนี่ยสวมหมวกกันน็อกคนหนึ่งเข้าไปต่อย อีกคนหนึ่งนะคนโดนต่อยเนี่ยชื่อว่านายปัญญาเงิน
ตอนที่มาเนี่ยสวมหมวกกันน็อกสีแดงสวมเสื้อลายพรางกางเกงขาสามส่วนสีขาว
มีไม้ตะพดกับมีดพับเป็นอาวุธ
ที่เกิดเหตุก็คือย่านพระประแดงสมุทรประการ
ใครเห็นเหตุการณ์หรือว่ารู้จักช่วยแจ้งบ่อแสไปได้
ผู้เสียหายบอกว่าตัวเขามีอาชีพขับวินอยู่ที่บริเวณหน้าตลาด
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือวันที่สิบแปดวันศุกร์เนี่ยนายเอ๋เนี่ยมาหาเรื่องเขาก่อนนะ
มาหาเรื่องเขากับน้องชายและเพื่อนที่วิน

จนวันที่สิบเก้าคือวันเสาร์เนี่ย
ตัวเองก็ไปขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อกับข้าว

ระหว่างกำลังที่ขี่รถเข้าไปเนี่ย
นายเอก็ขี่รถตามเข้าไปไปถึงหน้าตลาดปุ๊บ

เอาไม้ตะพดไล่ตีเลยนะ
แม่ค้าชาวบ้านก็แตกตื่นวิ่งหนี
กลัวโดนลูกหลงไงมันมีทั้งไม้มีทั้งมีดเนอะ

ตอนนี้ยังไม่รู้แล้วว่ามาทำร้ายเขาทำไม

นะฮะเอาไปฟังเสียงผู้เสียหายครับ
เจอหน้าตลาดแล้วยังไงต่อ พอเจอหน้าตลาดเขาก็ลงมาปีจะมาทำร้ายผมเลย ก็เหมือนเชิงว่าเดินมาถึงเขาบอกว่าไม่มึงอะไรสักอย่าง ผมก็จำไม่ค่อยได้ แล้วก็ผมก็พยายามถอยหนีถอยหนีเขาก็เดินเข้ามาเดินเข้ามาเรื่อย ใช่ครับ เยอะครับ ในตลาดเลยเหรอ ตอนนั้นคนเยอะไหม ตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะฮะเพราะว่าเขากลัวอันตรายนะฮะเนื่องจากว่าจริงๆเขาบอกว่าผู้ก่อ
ย่านย่านบ้านเขาย่านตลาดเนี่ยจริงแล้วเอ๊ะเขาเหมือนคนป่วยจิตเหมือนกันนะ
ก็ยังไม่ทราบว่าเขาป่วยหรือเปล่าเพราะว่านิสัยเดิมทีเนี่ยเห็นที่ที่เคยเห็นเนี่ย
นายเอ๋เนี่ยชอบเป็นคนแบบโวยวายชอบมีเรื่องไปหาเรื่อง

ก็อยากให้ตำรวจไปช่วยตามหาหรือว่าญาติที่รู้จักคนชื่อเอ๋เนี่ย
เอาตัวเขาไปมอบตัวหรือว่าพาเขาไปรักษาตัวก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาป่วยนะครับ